คราวนี้พอพระอาทิตย์ตกเนี่ยลอดซุ้มประตูปราสาทหินพิมายเนี่ยนะคะที่โคราช
ไม่ได้เห็นกันบ่อยนะคุณผู้ชมดูสิ
แสงอาทิตย์นี่คือจะเหมือนกับมีการตั้งฉาก
แล้วก็ผ่านประตูทั้งสี่บานเลยค่ะ
สวยจังเลยโอ้โหนี่ต้องดูมุมนี้สวยมาก
ใช่ นักท่องเที่ยวนะบอกว่าอยากที่จะมองนานๆเลยช่วงพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้
เมื่อวานนี้ค่ะที่อุทยานประวัติศาสตร์ปราสาทหินพิมายอยู่ที่นครราชศรีมาเนี่ยนะคะ
นักท่องเที่ยวไปชมปรากฏการณ์นี้กัน
พระอาทิตย์ตกลอดซุ้มประตูประสาท
จะเห็นตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะห้าโมงถึงห้าโมงสิบห้านาที
ดวงอาทิตย์ก็จะสาดแสงผ่านประตูทางทิศตะวันตกทั้งสี่บานเลย
เนี่ยตั้งฉากกับองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในตัวปราสาท
มุมนี้คุณสืบสกุลภาพสวยมาก
พอดวงอาทิตย์ส่องแสงผ่านประตูนักท่องเที่ยวฮือฮา
แล้วก็รีบถ่ายคลิปถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะคะ

พระอาทิตย์ตกเนี่ยที่ตรงจุดประสาทหินพิมายเนี่ย
จะเห็นปีหนึ่งประมาณสักสองช่วงแค่นั้นคุณผู้ชม
ช่วงหนึ่งก็ สี่ถึงห้า วัน
ช่วงแรกก่อนก็จะเป็นช่วงแรม หนึ่งถึงห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะคะ
อันนี้ก็จะตรงกับช่วงเทศกาลเที่ยวพิมายของทุกปี
หลังจากนั้นนับไปเลยอีกหกเดือน
จะได้ชมปรากฏการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ